ชายวัย สี่สิบสอง ปีอยู่กาลสินนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรำ
แล้วก็พุ่งเข้าไปทุบรถชาวบ้าน
ฝากระโปรงรถของชาวบ้าน

สายไฟอะไรต่างลื้อออกมาจากในกระโปรงรถของชาวบ้านเลยนะฮะ
พอเจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมตัวเขาอ้างแบบนี้
นี่มันพื้นที่ของผมนี่มันที่ดินของผม
รถที่จอดอยู่ตรงนี้มาจอดในที่ดินของผม
ผมจะทำอะไรก็ได้แล้วเขาทำหน้าอย่างนี้เมื่อกี้เห็นไหม
ผมจะทำอะไรก็ได้ เออคุณผู้ชมไปดูคลิปตอนที่จับตัวควบคุมตัวเขาหน่อยว่าเขาพูดอะไรบ้างนะฮะ เป๊ะหล่อแบบนี้นะ ค่ะ คุยกันคุยกันเออมีอะไรคุยกัน

ครับตำรวจสพประโคนชัยจังหวัดบุรีรำรับแจ้งจากชาวบ้าน
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลประโคนชัยบอกว่า
มีผู้ชายคนนี้อาการคล้ายคนเมาเลยเข้ามาทุบรถของชาวบ้านที่จอดไว้

ที่เกิดเหตุก็มาพบกับนายประภาษณศิลาชัยอายุสี่สิบสองปีคนนี้แหละฮะ
พอตำรวจควบคุมตัวนะฮะเขาอยู่อาการเบลอพูดจาแบบ

หมายเลขทะเบียน สอง ทพ ท พ แปดเจ็ดแปดหนึ่ง กรุงเทพ
สภาพประตูขวามีร่องรอยการถูกทุบนี่คุณดูสิ
กระจกข้างฝั่งคนขับแตก
ในรถมีร่องรอยการงัดแงะหรือสายไฟออกมาจากคอนโทน่าเนี่ยฮะ

สอบถามเบื้องต้นนายประภาษณ์เขาพูดแบบนี้ครับ
ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของผม
รถที่มาจอดมาจอดในที่ดินผม

ต้องนำตัวไปสอบสวนต่อที่สพนะฮะ

คุณป้าจุรีคุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็ใช้ไม้ทุบรถคนอื่นแบบบ้าคลั่งเลย
จากนั้นใช้ไม้ทุบกระจกข้างฝั่งคนขับ
แล้วก็เข้าไปเปิดฝากระโปรงรถนะคุณ

หรืออะไรบางอย่างคล้ายกับจะต่อสายตรง
เหมือนลักษณะจะต่อสายสตาร์ทอะไรหรือเปล่านะ

ทีนี้ครับพอต่อไม่ได้ก็เดินวนรอบรถอยู่แบบนี้
ชาวบ้านไม่ไว้ใจก็เลยแจ้งตำรวจนะฮะ
มาทุบ อย่างนี้นะ

เข้าตอนตอนแรกยังยังไม่เข้า
มันทุบกระจกกระจกรถยังไม่ได้เนอะ

ประตูรถทั้งสองข้างแล้วก็เข้าไปนั่ง
พยายามจะสตาร์ทรถแล้วมันสตาร์ทไม่ได้
ก็เลยเปิดกระโปรงรถดูเหมือนเหมือนจะต่อสายตรงอะ
แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็เดินวนไปวนมาแล้วก็นั่ง
นั่งสูบบุหรี่บ้างอะไรบ้างก็เดินวนไปวนมานี่แหละ
แค่นั้นแหละเดี๋ยวก็นั่งบ้างเดินบ้างยืนบ้าง
มองรถแล้วก็ตะโกนเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ เหมือนคน เมาหลอน
นักข่าวถามชาวบ้านเอ๊ะแล้วนี่ที่ดินของเขาหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกไม่ใช่นี่ก็เป็นที่ดินของชาวบ้านนั่นแหละ

ต่อมาเจ้าของรถคือพี่วุฒิพงศ์มาที่เกิดเหตุ
โอ้โหก็เล่าให้ฟังบอกที่ต้องมาจอดรถตรงนี้

เพราะว่าก่อนหน้านั้นน้ำท่วมก็เลยเอาไปจอดในบ้านไม่ได้
ต้องมาจอดไว้ตรงนี้ความเสียหายก็ยอมไม่ได้เด็ดขาดเหมือนกันนะครับ
สำหรับนายประภาษณ์คนก่อเหตุจริงพื้นเพเดิม
ก็อยู่ที่อำเภอประโคนชัยนี่แหละฮะในหมู่บ้านที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
แต่ว่าย้ายตามพ่อนะพ่อเป็นตำรวจนะคุณนะ
ย้ายตามพ่อไปอยู่จังหวัดกราศิลป์เมื่อหลายปีก่อนนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านบอกคาดว่าน่าจะขับรถจากกาลสินเนี่ย

แล้วก็มาอ้างว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ของเขานะครับ

ก็ตอนนี้ต้องดูว่าจะมีการตรวจหาสารเสพติดหรือไม่
เพราะดูเขาแบบเพ้อนิดหน่อยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เจ้าของรถก็ต้องเข้ามาแจ้งความแล้วฮะ
เพราะว่ามันเกิดความเสียหายนะครับ